เหตุที่เกิดขึ้นในภาคใต้
แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้ก่อความไม่สงบ
เพราะว่ามีการวางระเบิดครับขบวนรถไฟสินค้าซ้ำนะฮะ
คราวนี้เป็นการวางระเบิดรางรถไฟ
เนี่ยฮะมันหนักตรงนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าครับ
คือครั้งแรกเป็นวางระเบิดขบวนรถขนสินค้าใช่ไหมครับ
ครั้งนี้เป็นการวางระเบิดรางรถไฟฮะ
ผู้เสียชีวิตสามศพอยู่ในป่าละเมาะข้างรางรถไฟ
พื้นที่หมู่สองตะบน ขออภัยครับบ้านท่าโพอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
มีแผลทั่วร่างกายเลยครับเสื้อผ้าฉีกขาดจากแรงอัด
ศพแรกเนี่ยอยู่ริมทางรถไฟอีกสองศพห่างไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพจากมุมสูงนะฮะนี่ถ่ายสูงมากเลย
ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีเหตุระเบิด
ซึ่งบริเวณดังกล่าวห่างจากสถานีรถไฟระแงะประมาณ สาม กิโลเมตร
ใกล้กับใกล้กับอะไร
ใกล้กับจุดที่เกิดระเบิดขบวนรถไฟส่งสินค้า
เมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาจำได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ห่างกันไปประมาณแปดสิบเมตรเท่านั้นเอง
ผู้เสียชีวิตพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายภูมิพันธ์นายนวริศและนายยิ่งศักดิ์
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บมีสี่คนด้วยกันนะครับ
ก็คือนายชัดชัยนายธีรพงศ์นายนพดลและนายดีเด่น
คนหลังนี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้าช่างเลยนะครับ
คุณผู้ชมเข้าตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุ
และแจ้งให้บุคลากรของการรถไฟออกจากพื้นที่โดยด่วน
ก่อนเกิดเหตุทราบว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเข้ามาเก็บกู้ ตู้รถไฟนะครับ
ตู้รถไฟขบวนขนสินค้าที่เกิดเหตุเมื่อวันที่สามธันวาคม

ชาวบ้านบอกว่าระเบิดดังขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่เพิ่งเริ่มทำงานเมื่อตอนเช้าตรู่นี้เอง
ฝากถึงผู้ก่อเหตุว่าสิ่งที่พวกคุณทำนั้น
มันกระทบผู้บริสุทธิ์และผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องครับ
ประมาณหกโมงยี่สิบค่ะหกโมงยี่สิบ
ก็ดังเหมือนเหมือนครั้งก่อนนะคะ
ดังดังมากเลยเจ้าหน้าที่การรถไฟค่ะ
เพราะเขาทำงานกันทั้งคืนเลยค่ะเมื่อคืน
รู้สึกว่าเขาจะแบบ ตู้อะค่ะตู้ที่เขาจะเคลียร์กันอยู่อะค่ะ
อย่าทำนะคะเพราะว่าที่นี่คนบริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยอะค่ะ
สงสารชาวบ้านเพราะว่าที่นี่เขาทำมาหากินทำการ
ทำเกษตรคือทำสวนยางตอนนี้คนที่ขึ้นไปตัดยาง
ไปตัดเมื่อเช้าเขายังไม่มีระเบิดตอนนี้เขาไม่ไปเก็บเลย
เพราะว่าก็ปิดทางแล้วค่ะสงสารเพราะว่าฝนก็ตกมาหลายวันแล้ว
ยางก็ไม่ได้ตัดสงสารชาวบ้านนะคะคนที่ทำอย่าทำเลยค่ะ
ต่อมานะครับกำลังทหารจากกองทัพภาคที่สี่เข้าติดตามความคืบหน้า
แล้วก็ร่วมหารือกับการรถไฟประเมินสถานการณ์แล้วครับตอนนี้
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจปิดพื้นที่ครับแล้วก็ตรวจสอบประชาชนทั้งหมด
เพื่อหาข้อมูลของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
พลโทสานติสกุลตนาคท่านแม่ทัพภาคที่สี่
ท่านร่วมติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองนะครับคาดว่าเหตุการณ์นี้
ผู้ก่อเหตุมีเป้าหมายลงมือนอกพื้นที่ความมั่นคงครับ
แล้วก็อันนี้แหละฮะท่านชี้เลยนี่คือเจตนาลงมือสองระลอกยังไงครับ
เพราะว่าหลังจากลงมือครั้งแรกต้องมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบความเสียหายใช่ไหมครับ
พวกนี้เขาตั้งใจไว้แล้วตั้งใจที่จะก่อเหตุระเบิดซ้ำ
เพื่อทำลายทรัพย์สินและประสงค์ต่อชีวิตโดยตรง
และมีเป้าหมายในพื้นที่เขตเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจครับ
นี่คือความคืบหน้าจากจังหวัดสงขลาครับ ค่ะ